คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่กาลสิน

เจ้าอาวาสวัดดังกรสินพร้อมญาติสุดทน
โพสต์เฟซบุ๊คขอความเป็นธรรมหลังจากหลานชายเป็นนักศึกษา
ปีที่สองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคาม
ถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจสพมหาสารคามหกคน
บุกค้นในห้องพักจับใส่กุญแจมือ
รุมซ้อมจนน่วมเท้าเหยียบหน้า
บีบบังคับให้รับสาภาพว่าเป็นคนขายยาบ้า
สุดท้ายค้นห้องไม่พบหลักฐานแต่กลับบอกว่าอ้าว ผิดคน
ขณะที่ญาติก็เลยเข้าร้องศูนย์ดำรงธรรมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้โลกโซเชียลแชร์กันออกมา
เพราะว่าญาติของนายธีรพลรัฐวิชัยหรือว่าน้องแชมป์อายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในมหาสารคาม

คิดว่าพี่ชายฉันขายยาก็เลยมาค้น
แล้วคุณกลับบอกว่าไม่มีอะไร
แต่บังคับให้พี่ชายฉันเซ็นยินยอมให้ค้น
ทั้งที่ตอนแรกมาด้วยการบุกรุก

ใส่กุญแจข้อมือพี่ชายฉัน

ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ทำร้ายร่างกายพี่ชายฉัน
แล้วตอนหลังมาบอกว่าทำผิดคน
และพูดแค่ว่าก็ต้องขอโทษน้องด้วยนะ

หมายถึงว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย
พูดขอโทษน้องชายแต่สุดท้ายดูสิ

เป็นแผลถลอกปอกเปลือกตามร่างกายเลย
และตัวพี่เขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่า
ลูกคนมีพ่อมีแม่ไม่มีใครยอมรับเรื่องนี้ได้หรอกค่ะ
ไม่ยอมแน่แล้วก็ลงท้าย
ศูนย์คักเดอร์ศูนย์ภาษาอีสานแปลว่าโกรธ
โกรธมากเด้อเรื่องราวโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
เรื่องนี้นะครับพระครูวินัยทรชัยวัฒน์ยานสังวโรเจ้าอาวาส
วัดโพชัยหลุบในอำเภอเมืองกาลสิน
ซึ่งเป็นวัดที่นายธีรพลเคยบวชที่วัดแห่งนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงห้าสิบนาที
นายธีรพลซึ่งเป็นหลานชายของพระนะ
เรียนหนังสืออยู่ที่มหาสารคามตามปกติ
จากนั้นมีชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
คนบุกเข้าไปในห้องพักจริง

ตอนหลังตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติไม่พบยาเสพติด
และพระท่านก็บอกว่านายธีรพลหลานฉันเป็นคนดี

ฟังเสียงพระกันหน่อยฮะ แชมป์หรือว่านายธีรพลเนี่ยเขาเคยบวชอยู่ที่นี่เคยเป็นเณรอยู่ที่นี่ก็มีความผูกพัน รักเหมือนลูกเหมือนหลาน
แล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับอาตมาด้วย ฉะนั้นจึงรู้จักนิสัยใจคอดีว่า ที่ว่านายตำรวจ หกนายเข้าไปแล้วก็บอกว่า น้องแชมป์เนี่ยค้ายาบ้าเนี่ยอาตมายังยังไม่เชื่อ เพราะว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาน้องแชมป์ก็นิสัยดีมาโดยตลอดเพราะเคยบวชเณรอยู่ที่นี่แล้วก็
พระอาจารย์ก็รู้จักเลี้ยงมาตั้งแต่

เขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็ไม่เห็นแววว่าจะไปค้ายาบ้าเหมือนกับ เขาเขากล่าวหามา
ด้านของผู้ปกครองและก็ญาติได้พานายธีรพล
เขาร้องเรียนกับศูนย์นบรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
ซึ่งทางญาติยืนยันที่จะเอาเรื่องตำรวจชุดนี้ให้ถึงที่สุด
เนื่องจากเป็นการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์
และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
บุกเข้ามาไม่มีหมายค้น
และยังรุมทำร้ายเด็กที่ไม่มีทางสู้ญาติบอกแบบนี้
น้องได้รับบาดเจ็บแทบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ

แล้วก็กลุ่มชายชะกันหกคนที่อ้างเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจของโรงพักนี้จริงหรือเปล่านะครับ